เมียคู่นี้ก็ดื่มเบียร์ตั้งแต่เที่ยงคืนลากยาวไปสิบเอ็ดโมงเช้า โอ้โห
เดี๋ยวจะครบรอบไม่ไม่เอาอีกชั่วโมงให้ครบรอบนาฬิกาไปเลย
จากเที่ยงคืนจะไปเที่ยงวันแล้วนะปรากฏว่ามีปากเสียงกันคุณผู้ชม
แต่ระหว่างมีปากเสียงกันเนี่ยตัวสามีนะ
เอาปืนมาลองให้เมียดูบอกนี่กระสุนจริงนะเธอนี่กระสุนปลอมนะ
ปั้งลั่นเข้าเมียครับโอ้โหคุณผู้ชมต้องเรียกตำรวจมาตรวจสอบเลย
เป็นตำรวจสพสางสา ไปที่ทาวน์เฮาส์แห่งนี้เลยครับ เลือด
ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีสมุทรปราการ ไปเจอเนี่ย
นางสาวปิ่นแก้วที่นอนอยู่เนี่ยคุณผู้ชมนอนร้องโอดโออยู่บันไดทางขึ้นชั้นสองครับ
โดนยิงเข้าขาซ้ายทะลุขาขวาหนึ่งนัด
กู้ภัยก็เข้าไปช่วยห้ามเลือดแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเลือดเต็มพื้นเลย
คนที่ยิงก็คือนายนาวุฒิก็สามีเธอนั่นแหละ
นาวุฒินี่อายุสี่สิบเอ็ด ตามตัวแล้วก็มือของนาวุฒิเนี่ยก็เปื้อนเลือดนะ
แต่ว่ายังมึนเมาอยู่เลยคุณผู้ชมนี่เอาปืนมาจำลองให้ดู
นั่งอยู่กลางบ้านครับมีปืนเก้ามอมอกับแมกกาซีนสองอัน
แล้วก็กระสุนจำนวนหนึ่งวางอยู่ข้างตัวด้วย นาวุฒิบอกตอนนั้นผมดื่มเบียร์อยู่พี่
ผมยังยังมึนเมายังมึนเมาอยู่ อันไหนเล่าดิเล่าไหวไหม
ดื่มเบียร์อยู่ตรงโซฟา เอาผมเอาปืนมาตรวจเช็ค อ่าแล้วไง
เออเอาเอาบรรจุเอากระสุนซ้อม เออโอเค อ่ารู้แล้วว่าเมาดอมรู้แล้ว อ่าอ่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าในแมกกาซีนมันมีกระสุนจริงอยู่ด้วย
ก็ลองยิงปั้งออกไปเป็นจังหวัดเดียวกันกับที่เมียผมมาเดินมาพอดีเลยพี่
ไม่รู้ว่ามีกระสุนแต่พี่ลองยิง เออกระสุนนั่นแหละเข้าภรรยาครับบาดเจ็บ
ผมไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเมียนะ
ฮัลโหลครับ อันนี้รูปจริงนะ รูปจริงเลย บอก
เออเอาปากกระบอกลง

เอาแมกกาซีนออกมาแล้ว
ดิ คืออยู่เลยไหมแล้วก็กระชากอันนี้ปกติผมใส่อันนี้ใช่ไหม ครับ
อืมไม่ได้มีเหตุทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
โหพี่ถ้าพี่มี
วิธีคิดแบบนี้พี่ไม่ควรมีปืนเลยนะ

ลองปืนอย่างนี้ได้เหรอพี่ อยู่ในบ้านนะ

ลองเอากระสุนใส่เข้าไปปั้ง

แต่ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ ปักใจ เชื่อนะคุมตัวในนาวุฒิเนี่ยพร้อมกับปืนที่เป็นของกลาง ไม่รู้ อะ อืม โอ้เลือด
ไปสอบสวนที่โรงพักสาขลาครับแล้วก็จะสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่าง ละเอียด ค่ะ
ก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดี ส่วนพี่สาวของ ตัวผู้หญิงคนเจ็บเนี่ย
ชื่อคุณนางนารีนะตัวพี่สาวคนเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าน้องสาวเธอพักอยู่กับสา
มีก็คือนาวุฒิแล้วก็มีลูกสองคนด้วยอยู่ที่บ้านหลานหลานอะ
โทรมาบอกฉันบอกป้าป้ารีบมาหน่อย พ่อกับแม่ทะเลาะกันบอกป้า อะว่าไง
นั่นไง นั่นไงไหนบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกับเมีย นั่นไง
ไม่ได้มีอะไรกัน ไหนว่านาวุฒิบอกไม่ได้ทะเลาะกันไง อืม
แต่เนี่ยตัวลูกโทรไปหาคุณป้าบอกให้รีบมาพ่อแม่ทะเลาะกัน
แต่คุณนารีซึ่งเป็นเป็นป้าของลูกเออป้าของเด็กอีกสองคนเนี่ย
มาไม่ทันเพราะมาถึงปุ๊บอ้าวปิ่นแก้วที่เป็น น้องสาวเธอก็โดนยิงบาดเจ็บไปแล้วอืม
สอดคล้องกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเล่าเหมือนกันนะ ก็เห็นว่านาวุฒิอะ ว่า
คนก่อเหตุดื่มเบียร์มาตั้งแต่เที่ยงคืนยันสิบเอ็ดโมงของอีกวันก็เห็นออกไปซื้อเบียร์มาอีกรอบ
หลังจากนั้นตัวลูกชายของบ้านหลังนี้ก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ

คนก่อเหตุก็คือนาวุฒิเนี่ยเคยยิงปืนมาแล้วสองสามครั้งนะ

แต่พอจับไปก็ปล่อยตัวออกมา
ทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกนั้นหวาดกลัวสิ

สุดท้ายปืนมาปั้งลั่นใส่เมียไปเลยครับ
เข้าใจทำไมตำรวจถึงไม่เชื่อไง
ไอ้ข่าวทะเลาะวิวาสทำร้ายกันเนี่ย
คุณผู้ชมครับถ้าได้ยินสามคำนี้ให้เอ๊ะเอาไว้ก่อน

เนี่ยสามอย่างเนี่ยขอให้เอ๊ะเลยนะครับ